คุณผู้ชมครับวันนี้สิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรักนะฮะ
แน่นอนว่าหลายคู่เนี่ยถือเลิกดีในการจดทะเบียนสมรสกัน

ถือเลิกวันนี้เหมือนกันไปจดแจ้งชีวิตคู่
จดแจ้งชีวิตคู่นะฮะเพราะว่าตามหลักกฎหมายไทยเนี่ย
ยังไม่ให้จดทะเบียนสมรสนอกจากชายหญิงสามีภรรยา
อบอวนไปด้วยความรักนะฮะของกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ

นี่นะครับไปจดแจ้งชีวิตคู่กันที่สำนักงานเขตบางขุนเทียนนะฮะ
เขาจะจัดที่สถานที่ตรงนี้นะครับจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในไทยนะ
ยื่นเอกสงค์เอกสารผู้อำนวยการเขตลงนามรับรองให้ว่าจดแจ้งชีวิตคู่แล้วนะ
คือใบลักษณะจดแจ้งชีวิตคู่เนี่ย ท่านผอเขตบอกว่าไม่มีผลทางกฎหมายหรอก
แต่มันเป็นการแสดงสื่อถึงความเท่าเทียมของความรัก ของการที่จะไม่ปิดกั้นกัน
เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เท่า
ถูกต้องเพื่อเรียกร้องให้มีการรับรองร่างกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการจดทะเบียนสมรสที่เท่าเทียมกัน

ตอนนี้กำลังรอกฎหมายตรงนี้อยู่ก็เลยมาจดแจ้งชีวิตคู่
อย่างคู่นึงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่างานนี้เป็นการเริ่มต้นนำร่องกฎหมายเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ด้วย
เป็นการเรียกร้องกันด้วยถามว่ามันมีผลยังไงที่ว่าเขาจะต้องจดทะเบียนสมรสกัน
ก็อย่างเช่นเขาอยู่ด้วยกันเขาตัดสินใจแล้วเขารักกันแล้ว
เขาจะมีชีวิตคู่กันแบบอยู่กันยืนยาวเหมือนกับสามีภรรยาทั่วไปนี่แหละ
แต่ถ้าเขาไม่มีทะเบียนสมรสที่แบบถูกต้องตามกฎหมายรับรองกันอย่างมีหลักทางกฎหมายเนี่ย
มีอะไรขึ้นมาเนี่ยไม่สามารถที่จะทำแทนกันได้
ใช่โดยเฉพาะยามเจ็บไข้ได้ป่วย

ใช่ค่ะที่จะต้องให้ญาติให้คนที่เป็นแบบเป็นคนที่มีความผูกพันทางสายเลือดกัน
ยินยอมตกลงหรืออนุมัติในการผ่าตัดหรืออะไรแบบนี้

สมมุติวันนี้เขาอายุสามสิบ สี่สิบ ยี่สิบก็แล้วแต่เกิดเนี่ยเขาอยู่กันไปจนเจ็ด
แล้วก็ไม่ได้มีญาติพี่น้องคนไหนมีกันแค่สองคนแบบนี้
คุณพ่อคุณแม่ป่านั้นก็พูดตรงเราเจ็ดสิบแปดสิบก็คงไม่อยู่กันแล้ว
ใครจะเป็นคนเซ็นยินยอมสมมุติว่าอีกฝั่งหนึ่ง

จะผ่าตัดไหมจะยังไงอะไรแบบนี้

หรือแม้กระทั่งทรัพย์สินที่เขาทำมาหากินมาด้วยกัน

อีกคู่หนึ่งก็มาจากประจวบคิริขันนะครับ

เพื่อจดแจ้งชีวิตคู่เหมือนกันนะครับ

เดี๋ยวฟังกันหน่อยนะฮะ
เราดีใจมากเลยที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานตรงนี้นะครับ

เรียกชื่อว่าเป็นแบรนด์ของหอมพลับ

ถ้าเราสองคนคนใดคนหนึ่งเป็นอะไรไป
คนที่เหมือนกับจะได้รับสิทธิประโยชน์
ก็คือเหมือนกับญาติพี่น้องที่ยังอาจจะ

อันนี้คือปัญหาที่เราอยากออกมาเรียกร้อง เอ๊ะสองท่านนี้เขาฝากของมา ให้เราด้วยนี่คะ เห็นนักข่าวที่ไปทำข่าวบอกฝากมาให้เราสองคน อ๋อ นี่นี่
ดาวิทกับคุณไพรินใช่ไหมพอเห็นแล้วจำได้เลย คุณสิริวัณรักษัตริย์น้องตายบอกนี่ฝาก ขนมมาให้ด้วย ใช่

ค่ะอะไรนะเป็นน้ำน้ำตาลสดเหรอหรืออะไร

โอ้โหก็ขอให้ได้จดทะเบียนสมรสกันอย่างถูกต้อง

แล้วก็แฟนนุ่มเป็นคู่รักเพศเดียวกัน
นี่ฮะวันนี้มาขอจดทะเบียนสมรสเลย
แต่ทางสำนักงานเขตบอกว่าตามหลักกฎหมายแล้วก็ยังจดให้ไม่ได้

คือก็ตามหลักกฎหมายแล้วฮะ

ตรวจสอบคุณสมบัติแล้วมันขัดประมวลกฎหมายแพ่ง
ที่ยังไม่รองรับให้เพศเดียวกันจดทะเบียนสมรส
ก็ได้แต่แจ้งคุณสมบัติอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ

คุณฟ้าก็บอกว่าก็เสียใจนั่นแหละผลักดันมาตลอด
แต่รัฐบาลไม่ให้ความสำคัญแค่รับปากว่าจะเอาไปศึกษา
แต่สุดท้ายก็ยังไม่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมออกมารองรับ
อยากเรียกร้องการสมรสเท่าเทียมในไทยให้ออกมาโดยเร็วที่สุด
หากใครต้องการสนับสนุนช่วยเหลือก็ผ่านเว็บไซต์ได้
เขาก็เปิดเว็บไซต์กันเอาไว้นะฮะ
เพื่อจะผลักดันตอนนี้นะครับมีผู้ลงชื่อเกือบสามแสนรายแล้ว
นี่นะฮะ นี่แหละครับบรรยากาศหนึ่งของวันวาเลนไทน์ในปีนี้นะครับ